สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเป็นช่วงเวลาที่เราอยู่กับความวิตก ความกังวล ความ
หวาดหวั่น วิตกได้กังวลได้หวาดหวั่นได้แต่ ต้องมีความหวัง ต้องมีกำลังใจครับ
ถ้าหดหู่ ไม่มีความหวัง ไม่มีกำลังใจ ภาษาพระเขาบอกว่าจิตตก แล้วเราจะใช้ชีวิต ด้วยความไม่สบายใจ
มวลความสุขในชีวิตหายไปเยอะเลยครับ ในช่วงนี้
ฉะนั้นเราควรจะมีความหวังร่วมกันว่าเราเราจะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้
มีสองเรื่องที่ผมคิดว่า น่าจะเป็นประเด็นที่มีนัยยะ ที่เป็นความหวัง
เรื่องที่หนึ่งที่เป็นข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานว่า นายกรัฐมนตรี ได้เชิญ หมอที่เรียกว่าระดับอาจารย์
หมอ นี่ทั้งหมดท่านดูสิครับ ไม่มีนักการเมืองงานนี้นักการเมืองไม่เกี่ยว
มีนายกรัฐมนตรี กับคนที่เป็นหมออาวุโส ระดับอาจารย์หมอ เพื่อ จะมาหารือ ให้คำปรึกษา
ให้แนวทางปฏิบัติแก่นายกและคณะทีมงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาโควิด

ซ้ายมือขวามือนายก
แต่ละคนเนี่ย ระดับอาจารย์หมอ เป็นอาจารย์ของหมออีกทีหนึ่ง ในวงการแพทย์
ผมเอารายชื่อมาเรียงเรียงให้ดูอีกทีหนึ่ง
นี่เป็นอดีตอธิการ มหาวิทยาลัยมหิดล
ว่าการกระทรวงสาธารณสุข ถัดมาคนที่สอง ศาสตราจารย์นายแพทย์อุดมคชินทร
นี่อดีตก็คณบดีแพทย์ศิริราชพยาบาล คนที่สาม ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้วรวรรณ
คนนี้เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยา โรงพยาบาลจุฬา
เป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติด้วย วันก่อนก็ได้ไปนั่งคุยกับท่านเป็นชั่วโมง
ได้ความรู้เยอะเลยครับ คนที่สี่ ศาสตราจารย์นายแพทย์อมรลีลารัศมี
คนนี้เป็นอาจารย์แพทย์ อายุรศาสตร์และนายกแพทยสมาคม
และคนที่ห้า ศาสตราจารย์แพทย์หญิงสมศรีเผ่าสวัสดิ์

ยสภา ทั้งห้าหกท่านเนี่ย ไม่ใช่แค่บรมครูของหมอทั้งประเทศนะครับ
หากแต่ยังมีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับในระดับโลกในแวดวงของวงการแพทย์อีกด้วย
ผลการปรึกษาหารือ ที่นายกนั่งหัวโต๊ะวันนั้นแล้วหารือกับคณะแพทย์ชุดนี้
นั่นแหละครับจึงกลายมาเป็นมาตรการหลายข้อที่ประกาศออกไปเมื่อวันก่อน
โดยเฉพาะ การหยุดยั้งการเคลื่อนย้ายคน เพื่อยับยั้งการกระจายของไวรัสโควิด สิบเก้า
เช่นเรื่องหยุดสงกรานต์ มาตรการปิดสถานที่ ที่คนไปชุมนุมกันมาก
นี่แหละครับ มาจากการตัดสินใจเสนอแนะ และฟันธง โดยคณะหมอ ระดับอาจารย์หมอ ห้าหก คนนี้
แล้วที่ตามมาก็คือมาตรการของภาคของภาคเอกชน ที่ขยับตามมาในมาตรการป้องกัน
ตอนนี้ไปติดต่อ สถานที่ที่ไหนอาคารไหน

ล้างมือเสร็จปั๊บ ก็ใช้เจลล้างมือตามอีกทีนึง
แล้วก็จะมีการตรวจอุณหภูมิ ว่าใครมีอุณหภูมิเท่าไหร่
ถ้าเกินขีดที่อุณหภูมิสูงมากเขาก็ไม่ให้เข้าสำนักงาน
ทั้งหมดเนี่ยเป็นการตื่นตัวขึ้นมาเป็นระบบ
แล้วก็หลายแห่งก็มีการจัดโต๊ะทำงาน ที่จัดเบียดเบียดเบียดเบียดกันไม่เอาแล้ว
จัดโต๊ะทำงานเก้าอี้ทำงานให้ระยะห่างมากขึ้น
ประชาชนทั่วไปวันสองสามวันที่ผ่านมาเห็นชัดเลยครับ
รถบนถนนโล่ง เพราะทุกคน และหลายคนเก็บตัวอยู่กับบ้าน
ไปทำงานเฉพาะงานที่จำเป็น ต้องไปทำ
งานอะไรที่ทำที่บ้านได้หัวหน้าก็บอกให้ทำที่บ้าน
นี่เป็นการปรับตัว ห้างสรรพสินค้า
ก็อย่างที่บอกครับเวิ้งวางหลงเหรง
มีที่ธุระป่าปังก็สวมใส่หน้ากากกันเกือบทุกคน
ทั้งหมดนี้ เป็นความหวังครับ ทั้งหมดนี้เป็นกำลังใจ
ทั้งหมดนี้จะบอกว่าเราจะอยู่กับความวิตกกังวล
เราต้องมีความหวังว่าเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้
อีกความหวังหนึ่งที่ เรากำลังตั้งตารออยู่
เป็นข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว คือข่าวที่ปตท.
ราคาต่ำเพียงห้าร้อยบาท ในการตรวจครั้งหนึ่งเนี่ย
บาทเท่านั้น รู้ผลเร็วเหมือนชุดตรวจการตั้งครรภ์
ขอดูรายละเอียดหน่อยเถอะครับ ข่าวนี้ มาจาก คุณชาญศิลป์
ตรีนุชกร คนที่เห็นในจอเนี่ยเขาเป็นซีโอของปตท.
ได้ร่วมแถลงกับศาสตราจารย์ดอกเตอร์จำรัสลิ้มตระกูล
อธิการ อธิการบดีสถาบันวิทยาสิริเมธี
ฝรั่งชื่อฝรั่งเรียกว่าวิสเทค
อีกคนหนึ่งที่ร่วมแถลง ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภา
คณบดีคณะแพทย์ศิริราช เขาร่วมแถลงเรื่องนี้ครับ
แถลงข่าวความร่วมมือพัฒนาชุดตรวจวินิจฉัยไวรัสโควิด สิบเก้า
ที่สามารถตรวจวินิจฉัยรู้ผลได้เร็วภายใน สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีเท่านั้น
รวดเร็วกว่าวิธีการตรวจแบบปัจจุบันที่ใช้เวลานาน สี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมง
ในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์
แล้วเจ้าชุดตรวจดังกล่าวเนี่ย มีราคาต่ำครับเพียงห้าร้อยบาทต่อราย
เมื่อเทียบจากปัจจุบันราคาอยู่ที่ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทในการตรวจหนึ่งราย
สถาบันวิทยาสิริเมธีเนี่ย เขาได้นำองค์ความรู้ ของบุคลากรสถาบันมาเร่งพัฒนาตรวจวินิจฉัยโควิด สิบเก้า
โดยความช่วยเหลือด้านเทคโนโลยีจากสถาบันสำคัญในต่างประเทศ
แล้วมาร่วมมือกับภาคีเครือข่ายของเรา
ประกอบด้วยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
คณะแพทย์ศิริราชพยาบาล คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี
ในการวิจัยเพื่อพัฒนาชุดตรวจที่ว่านี้ ให้สามารถตรวจได้เร็ว
แล้วเขาจะนำชุดตรวจที่ว่านี้ ไปให้คณะแพทย์ศิริราชทดสอบ
คุณชันศิลป์บอกว่าเบื้องต้นกลุ่มปตทได้ใช้งบประมาณไปสามล้านบาท
เพื่อจัดซื้อสารเคมีจากต่างประเทศ
ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์สำคัญในการผลิตชุดตรวจวินิจฉัยโควิด สิบเก้า ราว หนึ่งแสนชุด
แล้วเขาคาดว่าสารเคมีดังกล่าวเนี่ย จะมาถึงเมืองไทยเพื่อผลิตได้ราวสองสัปดาห์
ทุกวันนี้ วิสเทคมีสต็อกที่จะผลิตได้ประมาณ หนึ่งหมื่น ชุด
ถ้าหากมีความต้องการชุดตรวจดังกล่าวเพิ่มมากขึ้น
ก็จะมอบให้องค์การเภสัชกรรม ไปผลิตเชิงพาณิชย์ในปริมาณสูง

คุณหมอประสิทธิ์วัฒนภา จากศิริราช บอกว่าได้ทำการทดสอบประสิทธิภาพ
ของการใช้งาน ชุดตรวจที่ว่านี้แล้วเนี่ย
เป็นผลการตรวจพบว่าชุดตรวจวินิจฉัยโควิด สิบเก้า ดังกล่าวได้ผลเป็นที่น่าพอใจ
รวดเร็วเหมือนชุดการทดสอบหญิงตั้งครรภ์
นี่ รวดเร็วขนาดนั้น
แต่ ทางศิริราชก็จะทดสอบอีกสักระยะหนึ่ง
เพื่อให้ครอบคลุมจำนวนผู้ป่วยประมาณ ร้อย สองร้อย ราย
ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความมั่นใจครับ
สุดท้ายขึ้นมาคุณหมอบอกว่าจากการทดสอบเบื้องต้น
ชุดตรวจนี้มีจุดเด่นคือรู้ผลเร็วราคาถูกและใช้ได้ ทั่วถึง ซึ่ง
ศิริราชขอเวลาทดสอบความแม่นยำ
ก่อนจะกระจายชุดตรวจไปยังโรงพยาบาลต่าง

เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ย ทุกวันนี้ คนที่ เป็นไข้หวัดธรรมดา
เป็นภูมิแพ้ ปกติก็เป็นไข้ปีหนึ่งหลายหนอยู่แล้วเนี่ย
พอมาเป็นไข้อยู่ช่วงนี้ นอนไม่หลับ กังวล
ก็ต้องไปตรวจ ไปตรวจไม่มีก็เสียเงินเปล่า
ก็เสียเงินเปล่าแต่ถ้ามีชุดนี้เข้ามา
ตรวจครั้งหนึ่งห้าร้อยเอานะ เอาเป็นว่า ไม่ถึงพันบาท
แล้วแต่เถอะ เราก็สะดวกในการที่จะไปทดสอบ
ไม่ใช่อยู่กับความเครียดอยู่กับความกังวล
ไปทดสอบก็ราคาแพง ไม่ไปทดสอบก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
นี่ทั้งสองเรื่องนี้เป็นความหวังรออยู่ครับ
รออยู่ว่าถ้าชุดทดสอบนี้เสร็จองค์การเภสัชเอามาผลิตเป็นเชิงพาณิชย์
ผมคิดว่าเราจะได้ประโยชน์และจะสบายใจขึ้นเยอะ